คุณผู้ชมครับที่สมุทรปราการผู้ชายคนนี้สูบ กัญชามาแล้วนะครับ ค่ะ
และยังจะมาขโมยกัญชาเพื่อนบ้านนะครับ
อาสาสมัครนะครับมูลนิธิร่วมกระตันยูปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายพรเทพศรีสุวรรณ

คือเขาถูกคนที่จะมาขโมยกัญชาเมื่อกี้ที่เบิร์ตเล่าอะ
เป็นคนร้ายแทงเขาที่กลางหน้าอกเลยครับอาการสาหัส

เหตุการณ์เกิดนะครับในหมู่บ้านการเคหะนะครับ
เคหะเมืองใหม่บางพลีนะครับ
บางเสาธงหกจังหวัดสมุทรปราการเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง
นางสาวสิริพรอายุสามสิบเจ็ดเมียของคนตายคุณผู้ชมตั้งครรภ์แปดเดือนนะครับ
ดูปากเจออยู่นั่นน่ะเลือดไหลเลยนะเมื่อคืนเธอกับสามีขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากซื้อของนะครับ
จะเข้าบ้านอยู่แล้วขี่รถมาถึงเกือบจะถึงหน้าบ้านเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนตัดต้นกัญชาของเพื่อนบ้านอยู่นะครับ
ก็เลยถามทำอะไรอะมันตอบกลับมาเลยแล้วมึงเป็นใคร
จากนั้นมันก็ชักมีดออกมาพยายามแทงใส่พี่ผู้หญิงสามีเร่งเครื่องหนีหนีตายเลยแหละนะ
คือหนีไปไม่ไกลรถเสียหลักล้มคราวนี้คนร้ายมันตามมาจะแทงพี่ผู้หญิงอีกนะครับสามีก็เลยกระโดดรับมีดแทนฮะ
โอ้โหหลังเกิดเหตุนะครับตำรวจได้เบาะแสว่าคนร้ายลายนี้คือ
นายอนุบุญกลั่นสอนอายุสามสิบสามมีบ้านอยู่ห่างจากซอยที่เกิดเหตุไปสองร้อยเมตร
แค่นั้นแหละตำรวจจึงนำกำลังเอาสายตรวจไปอาสาสมัครไปกว่ายี่สิบ
นายไปปิดล้อม ทันทีที่อนุเห็นตำรวจหนีออกหลังบ้านครับ
หลังบ้านปีนขึ้นไปนู่นอยู่หลังคาบ้านเพื่อนนู่นนะครับถือมีดติดตัวตลอดเวลา
พันตำรวจเอกโสพลมงคลโสพลรัตน์นะครับ ท่านผู้กำกับการสภบางเสาธงมาถึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่

ไปเลยไปไปไปไป
จากการสอบถามแม่ของนายอนุยอมรับว่าลูกชาย
เป็นผู้ป่วยจิตเวชนะนะครับหลังจากเริ่มติดกัญชานะเสพทุก
จนคลั่งจนหลอนอันนี้แม่เขาเล่านะ แม่เขาเล่านะส่วนใครจะเถียงว่าไม่ใช่กัญชาก็ก็ว่าไปนะหลังเกิดเหตุเจ้าของต้นกัญชาที่นายอนุเนี่ยไปแอบขโมยนะ
ใบกัญชาบอกว่าเดี๋ยวจะตัดทิ้งแล้ว
ตั้งแต่ปลูกมายังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยมีแต่คนมาขโมย
นะครับคราวนี้ถึงขั้นแทงกันตายเลยตัดตัดทิ้งตัดแก้ปัญหา